เอามากันที่อีกหนึ่งประเด็นดราม่าเมื่อวาน
เรายังนำเสนอไปกันอยู่เรื่องราวของสาวจียอนที่ถูกปลดสายฟ้าแลบเลย
แต่ก็มีเรื่องที่ทำให้ต้องออกมาพูดอีกครั้งจนได้
ก็เลยขอชี้แจงแบบละเอียดยิบเลยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันมาจากการที่จียอนไม่สามารถให้คิวถ่ายภาพยนตร์เรื่องกัดกระชากเกลียนของเขาได้

ต้องมาประกบคู่กับก๊อฟเบนจพล

ว่าไม่เกี่ยวข้องกับส่วนที่เป็ดเชิญยิ้ม

แต่เป็นเพราะว่านักแสดงตลกรุ่นใหญ่
เจอเหตุการณ์มาคล้ายกันเลยค่ะ

วันแรกเนี่ยเป็นฉากที่เขาต้องมาเล่นเป็น กับก๊อฟ

เขาต้องไปเวียดนามกับครอบครัวเขา

ว่าเขาอยู่ที่สวนลุมไนท์บาซ่า

มาวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง มกราคม
พี่เป็ดให้พี่สุเทพศรีใส

เราก็บอกว่าอ๋อครับพอดีเขาเป็นอย่างที่พจน์เล่าไหม

ถ้าเป็นคนยกหูโทรหาเป็ดขอให้ตายเลย
ถึงกับสาบานต่อหน้าสื่อกันเลยนะพี่พศนะ

หลังจากเมื่อวานนี้ค่ะเราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วว่า
โดยได้รับคำตอบจากเลขาของอาเป็ดเชิญยิ้ม
ก็คือตั้งแต่เมื่อวานที่จียอนออกมาให้สัมภาษณ์
จนถึงเวลาที่ทางทีมงานบันเทิงไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยติดต่อไป
ก็คือประมาณ สิบสี่นาฬิกานะคะ สิบหกนาฬิกานะคะ สี่โมงเย็นนั่นเอง
ยังไม่ได้รับการติดต่อใดจากสาวจียอนเลยค่ะ
ดิฉันคาดว่าจียอนอาจจะยังไม่ว่าง
เราคิดในแง่ดีไปก่อนนะครับ
เชื่อว่าจียอนต้องการที่อยากจะเคลียร์กับอาเป็ดอยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวรอฟังสาวจียอนออกมาชี้แจงอีกทีนึงนะคะ